คุณผู้ชมฮะมาดูกรณีของคุณลิเดียและคุณแมททิวกันบ้าง
คุณลิเดียกับคุณแมททิวเคยติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ
แต่ทีนี้เธอออกมาพิสูจน์
ดูซิว่าภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ที่คุณหมอเคยให้ความรู้มา
บอกว่าถ้าคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปแล้ว
จะมีภูมิคุ้มกันในตัวเองอยู่บ้าง
คุณลิเดียกับคุณแมททิวก็เลยเอาเครื่องไม้เครื่องมืออันนี้

โดยคุณลิเดียโพสต์ภาพอุปกรณ์ทดสอบภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ในเลือด
ซึ่งปรากฏผลว่าในเลือดของเธอมันเหมือนขึ้นเป็นขีดจาง
ซึ่งมันตีความได้ว่ายังพอมีภูมิคุ้มกันโควิดอยู่บ้าง
แม้จะผ่านการติดเชื้อและรักษาจนหายดีมาแล้วกว่าหนึ่งปีนะครับ

แมททิวตอนนี้กำลังกักตัวอยู่นะ
ก็เพราะว่าเมื่อใช้อุปกรณ์นี้ตรวจแล้ว
ก็ยังมีภูมิต้านทานขึ้นเป็นขีดที่ชัดเจน ชัดกว่าคุณลิเดีย
เมื่อเทียบกับคุณพ่อของน้องเขยของครอบครัวนี้นะฮะ
ที่ได้รับการฉีดวัคซีนมาจากต่างประเทศครบโดสเรียบร้อยแล้ว

คุณพ่อของน้องเขยเวลาใช้อุปกรณ์เหล่านี้ทดสอบแล้ว
มันมีขีดขึ้นชัดไหมชัดเจนสุดเลยคุณ
มันก็คล้ายกับขีดที่มันขึ้นมา
ของการทดสอบจากคุณลิเดียและคุณแมททิวเลย
ดังนั้นเขาเลยสรุปกันสามคนนี้มันคล้ายเคียงกัน
ดังนั้นน่าจะมีภูมิคุ้มกันอยู่นะครับ

แต่ทีนี้ครับคุณลิเดียคุณแมททิวบอกว่า

มาเป็นปีแล้วยังมีภูมิคุ้มกันอยู่บ้างแน่เลยนะครับ
อย่างไรลิเดียเองก็บอกว่าขอไม่นิ่งนอนใจนะ
เมื่อตรวจใช้อุปกรณ์เหล่านี้มาตรวจแล้ว
ทีนี้ก็ต้องรอนะผลจากแพทย์ไอ้เรื่องนี้คุณมันจำเป็นนะคุณนะ การใช้อุปกรณ์ในการตรวจเองอาจะต้องรอว่าทางแพทย์เนี่ยยืนยันมา ใช่ค่ะ
ว่าไอ้ขีดที่ขึ้นนั่นหมายถึงคุณยังมีภูมิอยู่แล้วคุณไม่ติดโควิดแน่ๆนะครับลิเดียบอกว่ายังไม่นิ่งนอนใจยังขอที่จะอยู่บ้าน
เชื้อเพื่อชาติไว้ก่อนและป้องกันไว้ก่อน
อย่าตกดีที่สุดซึ่งในคำอธิบายบอกเอาไว้ว่า
คุณพ่อของน้องเขยคุณจรเป็นคนเดียวในบ้าน
รับการฉีดวัคซีนจากต่างประเทศครบโดส
และเดียกับพี่แมทก็เคยติดเชื้อมาแล้ว
แต่ด้วยความสงสัยแหละเราเลยทำการทดสอบ
การตรวจแบบนี้ก็จะรู้เลย
ว่าในเลือดเรามีภูมิสู้ไวรัสโควิดอยู่หรือไม่
แล้วก็ผลออกมาน่าสนใจดีเพราะมันขึ้นขีดจางนะครับ
ดังนั้นก็เราน่าจะยังมีภูมิคุ้มกันอยู่นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะฮะก็ยังกักตัว
แล้วก็รอคุณหมออธิบายเรื่องของร่างกาย
ที่จะผลิตภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับ

แล้วพอไปตรวจภูมิตัวเองก็จะคิดว่าเออฉันมีภูมิ
ฉันปฏิบัติตัวเสี่ยงแล้วมันอาจจะมีโอกาสติดก็ได้ไง

เดี๋ยวรอทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะตรวจสอบข้อมูลตรงนี้
ว่าอุปกรณ์ที่คุณลิเดียคุณแมททิวใช้
คืออะไรแล้วไปถามหมออีกทีนะครับ

เราไปอัปเดตในแวดวงบันเทิงคนอื่นกันบ้างนะฮะ
เราไปดูนะคะนักร้องสาวปรางปรางทิพย์
แล้วก็มีการโชว์ผลตรวจบอกว่าเธอติดโควิด สิบเก้า

โดยปรางทิพย์ก็แจงไทม์ไลน์ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบสาม เมษา

ปรางทิพย์ก็โพสต์ภาพตัวเองนอนชูสองนิ้วอยู่ที่โรงพยาบาล

อีกคนนึงในวงการบันเทิงคือคุณเป๋าค่ะ
คุณเป๋าเนี่ยไฮโซหนุ่มน้องชายของคุณปาล์ม
บอกว่าตรวจรอบสองก็พบว่าคุณเป๋าก็ติดเชื้อโควิด
โดยเขียนเอาไว้บอกว่าเมื่อวันที่ห้าเมษา
ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
วันที่เจ็ดไปตรวจที่โรงพยาบาล
ผลรอบแรกออกมาเนี่ยนะคะปรากฏว่าไม่ติด
แต่พอไปตรวจรอบสองผลออกมาเป็นบวกคือติดโควิดสิบเก้า
ก็คาดว่าเป๋าน่าจะได้รับเชื้อมาจากกลุ่มก้อนเดียวกัน

คือเราจะเห็นเลยว่าการติดโควิดในรอบนี้
โดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงจะเป็นการตรวจซ้ำทั้งนั้นเลย
ส่วนใหญ่บางทีเจอติดเชื้อในการตรวจรอบที่สอง
รวมถึงบางคนตรวจรอบที่สามก็เพิ่งเจอการติดเชื้อด้วยนะคะ นะครับ
คุณผู้ชมฮะเราอัปเดตตัวเลข
ผู้ติดเชื้อโควิดล่าสุดประจำวันที่ สิบสี่ เมษายนกันหน่อย
เห็นหน้าจอแล้วอย่าตกใจ
ยอดเป็นแตะหลักพันนะคะคุณผู้ชม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า รายค่ะ
แม้ว่าเราจะตกอกตกใจก็ตามนะฮะแต่ว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันนะครับเขาบอกว่า
เจอนะฮะยิ่งเฝ้าระวังก็ยิ่งเจอนะครับดังนั้นยอดตรงนี้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ราย
ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในประเทศทั้งนั้นเลยนะครับ
แล้วก็เพราะว่ามาจากต่างประเทศแค่เก้ารายเท่านั้นเอง
แยกแบบนี้คุณ คนกรุงเทพมหานครติดเชื้อรายใหม่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
คนเชียงใหม่ สามร้อยสิบเก้า ราย ชลบุรีเนี่ยเจ็ดสิบสอง ราย
ประจวบคิริขัน๑หกสิบเอ็ดรายสมุทรปราการสี่สิบสี่ราย
มุทรสาคร๒๓รายแล้วก็ภูเก็ตก็๒๖ราย
อันนี้แค่บางส่วนของจังหวัดต่างนะครับ
เพราะจริงแล้วนะฮะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอีกหลายจังหวัดรวมกันแล้ว
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่คือ ๑๓๓๕ ราย
กรุงเทพเยอะสุดรองลงมาคือเชียงใหม่รองลงมาคือประจวบคีรีขัน
แต่ที่มันมีข้อมูลน่าสนใจนะที่เป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อในรอบเดือนเมษายน
ข้อมูลถึงวันที่ สิบสาม เมษายนเนี่ยนะคะ คือในกรุงเทพมหานครเนี่ยผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้าคนครับ
แล้วร้อยละของผู้ติดเชื้อที่ไปเชื่อมโยงกับสถานบันเทิงเนี่ยคือร้อยละหกสิบสี่เลยนะคะ

มากกว่าครึ่งที่ติดเชื้อในกรุงเทพมหานครก็ไปเชื่อมโยงกับสถานบันเทิงนะคะ